จากบรรยากาศสดในพื้นที่
ผมพาคุณผู้ชมมาดูในโซเชียลกันหน่อย
มีหลายท่านนะออกมาโพสต์ข้อความ
แสดงความเห็นถึงเรื่องของการชุมนุมที่เกิดขึ้นในวันนี้
หนึ่งในนั้นก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี
นายทักษิณชินวัฒน์เองก็มีการโพสต์ข้อความ
ฝากคำถามวันครบรอบสิบสี่ปีของการรัฐประหาร
ขณะที่มาประชุมสหประชาชาติ สิบเก้า กันยายน
ถึงคนไทยระบุบอกว่าแบบนี้นะฮะ
วันนี้เป็นวันครบรอบสิบสี่ปีของการรัฐประหาร
ขณะผมมาประชุมสหประชาชาติ สิบเก้า กันยา สองห้า
ผมขอฝากคำถามเดียวครับว่าสิบสี่ปีมานี้
ชีวิตคนไทยโดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ประเทศไทยในสายตาโลกเป็นยังไงบ้าง
เด็กที่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ในปัจจุบัน สิบสี่ ปีที่แล้ว
เขาได้ยินได้เห็นพ่อแม่เขาคุยกันว่าเขากำลังมีงาน
มีธุรกิจมีรถมีบ้านแต่วันนี้เขาได้ยินว่าเขากำลังตกงาน
ธุรกิจอยู่ไม่ได้กำลังเสียรถเสียบ้าน
และตัวเขาเนี่ยยังมองไม่เห็นอนาคตตัวเอง
ถึงจะมีการศึกษาที่ดีเพราะวิธีคิดของเรากำลังถูกเอาเปรียบ
โดยทุนนิยมโลกที่เรารู้ไม่เท่าทัน
เราล้าสมัยในหลายด้านนะฮะ
ถึงเวลาหรือยังที่เราจะปรับวิธีคิดใหม่ทั้งฝ่ายบริหารบ้านเมืองและการเมือง
เพราะที่ผ่านมาสิบสี่ปีแล้วเราไม่ทันโลกจริง
มีจะถูกเอาเปรียบโรคไม่เหมือนเดิม
เดิมไม่ได้นโยบายที่เคยใช้ได้ในอดีตปัจจุบันยิ่งใช้ยิ่งแย่โดยเฉพาะโลกหลังโควิดจะเป็นโลกที่เห็นแก่ตัวมากขึ้นกว่าเดิม
ผมหมายถึงการเมืองระหว่างประเทศ

ผมเป็นคนไทยรักคนไทยรักผืนแผ่นดินไทยไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ยิ่งรักชินวัฒน์เองอดีตท่านนายกอีกคนนึงก็มีการแชร์โพสต์ของพี่ชาย
แล้วครับแล้วก็แคปชั่นว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะเปลี่ยนวิธีคิด
ถึงนายทักษิณชินวัฒน์นะครับ
แล้วก็มีแฮชแท็กนะบอกว่าทักษิณก็ยังเป็นทักษิณ
แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์สิบเก้ากันยายน

บอกว่า สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม ผ่านเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า มานาน สิบสี่ ปี
คนที่ชื่อทักษิณแม้จะอายุล่วงเลยเกินเจ็ดสิบปีไปแล้ว
แต่ก็ยังเป็นคุณทักษิณ ที่มีแต่โทษคนอื่น
ไม่สำนึกผิดชอบชั่วดีทำผิดไม่เคยรับผิด
แล้วก็พูดถึงเรื่องของคดีในศาลนะครับ
ซึ่งนายแพทย์วรงก็ได้โพสต์เอาไว้
ข้อความก็ยาวพอสมควรนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ฝากบอกนะฮะว่าเรื่องของการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ย
นะครับ ก็ อยากจะให้ ได้มองถึงเรื่องของสิ่งที่คุณทักษิณก็ได้ทำเอาไว้ด้วย

หมอวรงนี่เขาก็พยายามล่ารายชื่ออยู่ในตอนนั้นนะครับ

หรือว่าการที่จะสนับสนุนเรื่องของแนวทางการทำงาน
หรือว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะไป ต่อต้านเรื่องของสิ่งต่างที่ผู้ชุมนุม

ครับนะฮะนอกจากหมอวรงก็มีอีกหนึ่งท่านนะฮะ
แน่นอนคนนี้เคลื่อนไหวในโซเชียลเยอะตลอดเวลาครับ
คุณเอ๋ปรินาไกรคุบ
สสราชบุรีของพักพลังประชารัฐนี่เลยฮะ

เพราะว่าอันนี้ก็แต่ว่าเผอิญว่าคุณปรินาเขาก็เป็นสอสออยู่ตอนนี้

หลากหลายความคิดเห็นแล้วก็แต่ละคนก็คอมเมนต์ก็

ก็มีอันหนึ่งที่เขาเรียกร้องให้ทางธรรมศาสตร์เนี่ยดำเนินคดีกับแกนนำผู้ชุมนุมในวันนี้

ที่พังล็อกประตูแล้วก็เข้าไปในพื้นที่มหาวิทยาลัยโดยไม่รับอนุญาต

นอกเหนือจากคุณปรินาก็มีทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาครับ
อีกหนึ่งคนที่เคลื่อนไหวในโซเชียลนะฮะ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

น้องไม้นำมวลชนเข้าไปตัดกุญแจบุกมอทอเบื้องต้นเอาไปก่อนสองข้อหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ก็เป็นไปตามที่ตำรวจเขาชี้แจงไว้ว่ามันเป็นการบุกรุกแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะฮะ
ก็ต้องอาจจะต้องถูกดำเนินคดีในส่วนของแก่นำที่พามวลชนเข้าไปนะฮะ
ก็ต้องไปดูท่าทีจากทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางตำรวจต่อด้วย

ว่าจะว่าอย่างไรเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ